คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีนักศึกษากระโดดลงมาจากอาคารสิบห้าชั้นนะคะ
เสียชีวิตอยู่ภายในมหาวิทยาลัยที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
จากการไปตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะก็มีนักศึกษามีอาจารย์ยืนมุงดูกันอยู่เยอะเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เชือกกั้นเพื่อกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
บริเวณใต้ตึกสิบห้าชั้นบริเวณทางขึ้นลานจอดรถริมถนนนอกอาคารนะคะ
พบศพในเทพนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสองปี
นักศึกษาชั้นปีที่ห้าสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกมหาวิทยาลัยแห่งนี้
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดกระโหลกแตกใบหน้ายุบ
แล้วก็มีรอยเลือดตามตัวเต็มไปหมดนะคะแขนขาหักซี่โครงหักค่ะ
ซึ่งผู้ตายเองยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยนะคะ
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวสวมเน็กไทท์แล้วก็มีกางเกงสแล็กสีดำ
ยังคาดเข็มขัดของมหาวิทยาลัยอยู่ด้วย
จากการตรวจสอบตามตัวไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้าย
ในตัวก็พบบัตรนักศึกษาบัตรประจำตัวประชาชน

จากการสอบถามอาจารย์ประจำสาขาการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทาน

ปกติแล้วผู้ตายเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงค่ะมีผลการเรียนค่อนข้างดี
แต่มีปัญหาเรื่องของการชำระค่าเทอม เหมือนกับน้องไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมอะค่ะ ครับ
ก็เลยไม่มีสิทธิ์เข้าสอบ ทีนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าวันนี้ อืม
น้องนักศึกษาคนนี้ไปที่มหาวิทยาลัยไปด้วยสาเหตุอะไร
แต่เท่าที่ดูจากการแต่งตัวก็ยังใส่เครื่องแบบของนักศึกษาค่ะ
ก็น่าจะไปติดต่อธุระเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของน้องเอง
ไม่ได้จ่ายค่าเทอมแล้วก็ส่งผลให้ไม่มีสิทธิ์สอบ
หลังเกิดเหตุคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปเจอกับคุณพ่อของน้องนักศึกษาที่กระโดดตึกลงมาเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อก็เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีบ้านเกิดนะครับ
ก็มาทำเอกสารขอรับศพลูกชายนะฮะ
คุณพ่อก็ร้องไห้เสียใจแล้วครับ

ทำทุกอย่างเพื่อลูกสี่ปีรางวัลที่ลูกให้อย่างนี้เหรอ มีสาเหตุอะไรยังไง มีสัญญาณอะไรไหมมีจดหมาย

เอิ้นเอิ้นหนูยานมา เนาะ มื้ออื่นเราก็ต้องเข้ามาอีกที อืม เอา

ผมเข้าใจดีครับ

บอกว่าหลานชายก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรให้เห็นนะครับโดยเฉพาะ
เรื่องการเรียนไม่เคยมีปัญหาให้เห็นมาก่อน จนมาขึ้นปีสี่นี่แหละหลานชายบอกว่า
ยังไม่จบนะต้องเรียนต่ออีกหนึ่งปีนะฮะก็คือเรียนไปถึงปีที่ห้า
ซึ่งเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาพ่อกับแม่ของหลานชายได้โอนเงินค่าเทอมค่าหอพักมาให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ
ก็แสดงว่าพ่อกับแม่ก็พอจะมีเงินโอนมาให้อยู่นะครับ
ทีนี้ส่วนตัวก็เลยคิดว่าหลานชายอาจจะเครียดเรื่องเงิน
แต่คงจะมีอะไรสักอย่างที่ไม่ยอมบอกกับพ่อกับแม่ตรงนะฮะ
หมุนเงินไม่ทัน มีปัญหาอะไรเอาเงินค่าเทิมค่าหอไปใช้ไปจ่าย
จนทำให้อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยออกใบฝึกงานให้ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์สอบอะไรแบบนี้
พ่อกับแม่ส่งให้ทุกเดือน ส่งกับแม่ส่งให้ทุกเดือนบอกมีค่าเทอม
กับแม่ก็ส่งค่าห้องค่าหอส่งตลอด
ที่ว่าค้างค่าเทอมนี้ คือทางบ้านไม่รู้เลย
เพราะทางบ้านไม่รู้เลยนะว่าค้างค่าเทอม
เพราะเพิ่งรู้วันนี้ว่าน้องเขาค้างค่าเทอมอยู่
แต่ทางอาจารย์เขาบอกว่าค้างเทอมเดียวนะ บอกว่าแค่เทอมเดียว
แต่ว่าถ้าแค่เทอมเดียวก็ไม่น่ามีปัญหาขนาดนี้
ก็ค้างเทอมเดียวแต่ทางอาจารย์ก็บอกว่าให้ค้างแค่เทอมเดียว
จะฝึกงานทางอาจารย์เขาก็บอกออกใบฝึกงานให้ไม่ได้
ออกใบเกรดเรียนให้ไม่ได้เพราะว่าจะค้างค่าเทอมเขาอยู่
น่าจะเครียดตรงนี้แหละแล้วเขาไม่กล้าบอกพ่อแม่เขาไง
ใช่เขากลัวพ่อแม่เขาบ่นบ้างแล้วมั
น่าจะเครียดตรงนี้เนี่ย เพราะทางพ่อแม่ไม่รู้เลยว่าเขาค้างค่าเทอม
แต่พ่อแม่ก็ส่งตังค์ให้ตลอด
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะคะทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องใคร
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะก็ได้มีการคุยกับทางมหาวิทยาลัย
คุยกับตำรวจแล้วก็เตรียมนำร่างของผู้ตายกลับบ้านเกิด
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะคะ
คือไม่รู้ว่าความจริงจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าน้องที่ดูอยู่
จำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้นะฮะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะผิดพลาดมากน้อยอะไรยังไงเนี่ย
เงินหมื่นเงินแสนหรือว่าเงินล้านเนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่มีค่าเท่ากับชีวิตลูก
ค่ะเพราะคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวเรานี่แหละค่ะ